เรื่องของโควิด สิบเก้า กับการเร่งให้มีคนไทยได้ฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ
คือตอนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยต้องอัพสปีดแล้วล่ะ

สิ่งสำคัญสองเรื่องในการที่เราจะฉีดวัคซีนได้สำเร็จ
นั่นก็คือหนึ่งวัคซีนเข้ามา วัคซีนมาแล้วนะ
กับสองคนไทยพร้อม

แต่ถามว่าคนไทยพร้อมแค่ไหนเชื่อมั่นแค่ไหน

ทางรัฐบาลต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทยนะฮะ
เพราะว่าคนไทยตอนนี้ก็ยังเรียกว่ากล้ากลัวอยู่นะครับ
แล้วก็อยากจะเลือกเรื่องของยี่ห้อวัคซีนด้วยนะครับ
ทีนี้คุณหมอท่านหนึ่งที่พูดเสมอบอกว่า
อยากให้คนไทยทุกคนได้สวมเกราะป้องกัน
นั่นก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กันทุกคนคุณ
คือตอนนี้เราอยู่ในสนามรบโควิด

ถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนเท่ากับเราไม่มีเกราะอะไรเลยนะคุณนะแต่ถ้าฉีดวัคซีนแล้วเราจะมีเกราะป้องกันแม้ว่ามันจะป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่
มันจะไม่ให้ป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิต
คือหมายถึงว่ามันถ้าเกิดอย่างน้อยเราฉีดวัคซีน
เรื่องของภูมิคุ้มกันมันก็จะเพิ่มขึ้นมา
อันนี้เรายังไม่ต้องมองถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลของวัคซีนนะ

เข็มแรกต้องฉีดกันก่อนนะครับ
คุณหมอยงผู้วันหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ

คุณหมอยงผู้วรวรรณก็เปิดเผยบอกแบบนี้
คือคุณหมอเนี่ยโพสต์ทุกวันเลยเอาจริงๆ คุณตามไหมตาม คุณหมอไหมในโพสต์น่ะ โพสต์ทุกวันเลยเรื่องของ ประสิทธิภาพวัคซีนแต่ละยี่ห้อที่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เปอร์เซ็นต์การสร้างภูมิคุ้มกันที่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้แล้วก็เรื่องของผลวิจัยใหม่นะฮะ ใช่ค่ะ ตา มสิคะ ดูตลอดเลย เออ
ที่มีคนได้รับการฉีดวัคซีนเข้าจริงแล้ว
ภูมิคุ้มกันมันสร้างได้มากกว่าที่เคยคำนวณกันไว้
อะไรอย่างนี้ฮะคุณหมอยงโพสต์ทุกวันเลยนะครับ
และคราวนี้คุณหมอยงบอกว่าอยากให้คนไทยได้รับการฉีดวัคซีน
มันจะเป็นการป้องกันเขาป้องกันเรานะครับ

มีประชากร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับการฉีดวัคซีน
อย่างน้อยแล้วหนึ่งเข็มทำให้จากที่เคยมีจำนวนผู้ป่วยเป็นหมื่นต่อวัน
เสียชีวิตหลักร้อยหลักพันต่อวันเนี่ย
แต่ตอนนี้ตัวเลขผู้ป่วยนะคุณ
เทียบเท่าหรือว่าน้อยกว่าประเทศไทยอีก
ประเทศไทยตอนนี้ทุกวันนี้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สองพัน ใช่ไหม

อังกฤษเขาน้อยกว่าบ้านเราแล้ว
ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะฮะจากแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหมีเป็นร้อยเหมือนกันนะครับ
แต่ตอนนี้เป็นแค่หลักหน่วยเท่านั้นเอง
เช่นวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอังกฤษ
เพียงแค่สองคนเท่านั้นน้อยกว่าบ้านเราอีก
บ้านเราเนี่ย สิบยี่สิบ รายนะนะครับ

ฝรั่งเศสมัวแต่พวงเรื่องอาการข้างเคียงครับ
แล้วก็การได้รับวัคซีนน้อยกว่าประเทศอังกฤษมากกว่าครึ่งเลย
ทำให้ขณะนี้ที่ฝรั่งเศสยังมีผู้ป่วยเป็นหลักหมื่น
มีการเสียชีวิตเป็นหลักหลายร้อยคนต่อวัน
ทั้งที่วัคซีนในประเทศฝรั่งเศส
ก็ไม่ได้ขาดแคลนมีมาก

แล้วก็เร่งที่จะฉีดให้กับคนไทยให้ได้มากที่สุดนะครับ
ดังนั้นคุณหมอยงบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุด
คือเราต้องได้รับวัคซีนหมู่ให้มากให้เร็วที่สุด
ที่ดีที่สุดขณะนี้คือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุด
สำคัญนะคือบางคนถามว่าสรุปคือเราต้องฉีดยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อที่เร็วที่สุดค่ะคุณผู้ชม
บอกว่ายี่ห้อไหนมายี่ห้อไหนมีฉีดให้เร็วที่สุดเถอะ ค่ะ
ส่วนในปีหน้าใครต้องการกระตุ้นจะวัคซีนยี่ห้ออะไร
เมื่อถึงเวลานั้นเชื่อว่าวัคซีนจะมีจำนวนมากขึ้น
และเพียงพอเพราะตอนนี้บ้านเราพูดถึงเรื่องของเข็มที่สามแล้วนะ
นายกรัฐมนตรีพูดเมื่อสองสามวันก่อน

ถ้าไปดูประสิทธิภาพของเข็มที่ หนึ่ง กับเข็มที่
ว่ามันออกมาเป็นยังไงในอนาคตอาจจะต้องเตรียมเข็มที่สามไว้
แต่พูดเผื่อไว้ก่อนให้คุณนะนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของยอดการจองคิว
ในการรับวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้ากันบ้าง
อย่างที่ผมบอกไปนะคุณนะวัคซีนต้องมาคนต้องมา คนต้องพร้อม
แต่ดูตัวเลขนี้นะครับยอดการลงทะเบียนจองคิว
รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่กันนะครับ
ยอดของวันที่เก้าพฤษภาคมเนี่ยคุณ
มีจำนวนผู้ที่มาลงทะเบียนแล้ว หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ราย
แล้วก็จองผ่านโรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลรพสต.
คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

เขา โอ้โหเดินเท้าเข้าไปเคาะประตูตามบ้านต่างๆสอบถามกันเลยเป็นพันๆหลังเนี่ย
ว่าท่านจะฉีดวัคซีนจะรับวัคซีนไหมนะครับ
ก็มีจำนวนอีก สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย
แต่ถ้าเทียบสัดส่วนคุณนะฮะ
ในกลุ่มที่เขาต้องการให้จองคิวช่วงนี้
ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ กับ กลุ่ม เจ็ดโรคเรื้อรัง ใช่กับ กลุ่มเจ็ดโรค
จริงมีทั้งสิ้นสิบหกล้านคน

ล้านหกเปรียบเทียบกี่เปอร์เซ็นต์เองล่ะ
น้อยจริงนะฮะดังนั้นต้องช่วยกันนะครับ
แล้วก็นี่ตอบมาแล้วนะฮะ
ว่า ใครจะได้รับการฉีดวัคซีนอะไรนะครับ

เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนคน
แล้วก็ผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังสี่ล้านสามแสนคน
ส่วนนายกรัฐมนตรีเตรียมทำอะไรต่อรู้ไหมคุณ
ก็เตรียมไปเยี่ยมชมจุดฉีดวัคซีนสิคะ
เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยในกรุงเทพมหานครของเราเอง
ก็จะมีหลายจุดจะกระจายไปทั่วเลยคุณผู้ชม

ใช่ค่ะเพื่อที่จะฉีดวัคซีนให้ครอบคลุม

เพราะว่ากลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมไปเนี่ย
จะเริ่มฉีดได้ก็คือเจ็ดมิถุนายน

ก่อนหน้านั้นมีการพูดคุยกับภาคธุรกิจเอกชนแล้ว
ภาคธุรกิจเอกชนเขาก็เห็นดีเห็นงาม
บอกว่าถ้าจะใช้ห้างสิบสินค้าศูนย์การค้าต่าง
เป็นจุดในการที่จะให้บริการการฉีดวัคซีน

มันก็จะดีตรงที่ว่ามันเพิ่มพื้นที่
แล้วก็สามารถที่จะบริการการฉีดได้กระจายมากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นห้างหรือศูนย์สรรพสินค้าในกรุงเทพ

ตอนนี้เขาเตรียมเป็นโมเดลออกมาแล้วนะคุณ
โมเดลที่แรกจะออกมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
เพราะว่าตอนนี้มีการเตรียมการสถานที่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้ว
จะรองรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ

พรุ่งนี้อีกวันก็เตรียม และทีนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมจะเริ่มเปิดแล้วใช่ค่ะ
จะฉีดจริงตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
คือจุดที่จะฉีดตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ หนึ่งพัน คนแล้วเขามีกลุ่มด้วยนะคุณ
คือก็มีกลุ่มเป็นพวกเจ้าหน้าที่ด่านหน้าจะเป็นกลุ่มที่มีอาชีพเสี่ยง
อย่างอะไรบ้างพนักงานเก็บขยะอย่างนี้ห้าสิบเขตเลยนะ
ครูแบบนี้อันนี้จะต้องมาฉีด
หรือว่าก็ต้องดูไปถึงคนขับรถขนส่งสาธารณะ ที่ แท็กซี่ ใช่ ค่ะ
พี่วินรถจักรยานยนต์นะครับ
ก็ต้องดูรายละเอียดนะฮะแต่ว่าที่แน่คือภาคเอกชน
เขาร่วมมือกับรัฐบาลในการเปิดจุดตรงนี้แล้ว
ห้างสรรพสินค้าและนอกจากนั้นนะฮะ
นายกก็จะลงพื้นที่อีกวันที่ สิบสาม พฤษภาคมไปที่จุดฉีดวัคซีนที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็จามจุรีสแควร์นะครับแล้วก็วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมก็
ที่เดอะมอลล์บางกะปิ เป็นความร่วมมือนะฮะของหอการค้าไทย กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาล และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ขอบคุณทุกภาคส่วนจริงนะครับ ใช่ค่ะ